คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของการทำบุญที่ยิ่งใหญ่

ได้โพสต์รูปและมีข้อความนะคะ

หนึ่งชีวิตต่อลมหายใจ

มอบอวัยวะให้กับหกชีวิต
ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น

ท่านหนึ่งนะคะอายุยี่สิบแปดปี

ได้รับบาดเจ็บทางสมองอย่างรุนแรง
ถูกส่งเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลประจวบคิริขันธ์
ศัลยแพทย์ระบบประสาทและสมองดูแลอย่างเต็มที่
แต่ไม่สามารถช่วยทำให้สมองกลับมาเป็นปกติ
อยู่ในภาวะสมองตายค่ะ
แต่สมรรถภาพของหัวใจ อวัยวะอื่นใช้การได้ปกติ
ก็เลยปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ของผู้ป่วยนะคะ
สุดท้ายคุณพ่อคุณแม่อนุญาตให้บริจาคอวัยวะ
ให้กับศูนย์รับบริจาคอวัยวะสภากาชาติไทย
เพื่อนำไปให้ผู้ป่วยรายอื่นที่รอการปลูกถ่ายอวัยวะค่ะ
คุณผู้ชมคะ หลังจากตัดสินใจแบบนี้
ทีมแพทย์ประสานไปยังสภากาชาติไทยเลยค่ะ
ทีมแพทย์พยาบาลเครื่องมืออุปกรณ์มาเก็บอวัยวะ
รวมถึงเตรียมผู้ที่รอการปลูกถ่าย

ถือเป็นอวัยวะสำคัญนะคะ
มีเวลาในการขนย้ายเพียงแค่สี่ชั่วโมง
การวางแผนทุกขั้นตอนเลยสำคัญมาก
ระยะทางจากโรงพยาบาลประจวบคิริขันเข้ากรุงเทพหานครมันใช้เวลาเยอะนะคะ
ถ้าการจราจรติดขัดมันอาจจะเกินกว่าระยะเวลาที่กำหนด
ส่งผลต่อระบบการทำงานของหัวใจ

เครื่องบินลำนี้ค่ะกองบินห้าอ่าวมะนาว

คุณผู้ชมคะ อวัยวะทั้งหมดที่สามารถช่วยต่อชีวิตผู้อื่นได้
ต่อลมหายใจผู้อื่นได้
ช่วยได้ถึงเจ็ดรายค่ะ
ตอนแรกบอกว่าจะช่วยได้หกชีวิตใช่ไหมคะ

ช่วยได้อีกเจ็ดชีวิตคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้ทีมข่าวของเราไปที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลท่าข้ามอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร

พักตรมาศอายุห้าสิบเจ็ดปี
นี่คือคุณแม่ของผู้เสียชีวิตค่ะ
เธอเป็นอดีตพยาบาลโรงพยาบาลส่งเสริมประจำตำบลท่าข้าม
คุณแม่เล่าให้ฟังว่าลูกชายคือนายธนพัฒน์
ชุมวรถายีอายุ ยี่สิบแปด ปี
ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์สมองตาย
คุณแม่ก็เลยปรึกษากันภายในครอบครัว
ปรึกษาทีมแพทย์เรื่องแนวทางการรักษา
คุณหมอบอกว่าโอกาสน้อยมากที่ลูกชายแม่จะฟื้นกลับมา
แต่พอคุณแม่รู้ว่าอวัยวะของลูกชายแม่
จะช่วยต่อลมหายใจได้อีกหลายชีวิต
คุณแม่และครอบครัวตัดสินใจเลยว่า
ขอปล่อยลูกจากไปอย่างสงบ
และบริจาคอวัยวะให้กับทางสภากาชาติไทย
ต่อลมหายใจให้กับผู้อื่น
แม่บอกว่าแม่ยินดีมากจริงนะคะ
เมื่อรู้ว่าอวัยวะของลูกชายแม่สามารถไปบริจาค
และเข้ากับร่างกายของผู้ที่รอรับบริจาคได้ทุกคนค่ะ ตัดสินใจ
ตัดสินใจแล้วว่า ก็มา ออกชื่อน้องเขาบอกว่า
ขอขอให้การทำกุศลครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายของลูก
แม่จะทำบุญให้ลูกเป็นครั้งสุดท้าย
แล้วก็ขอให้ทุกอย่างมันผ่านไปด้วยความราบรื่นค่ะก็
น้องเขาก็เป็นคนที่ว่าจิตใจดีอยู่แล้ว
พี่ก็ภูมิใจในการกระทำของเขาที่ว่าการ

เป็นการส่งต่อความดีที่ให้ทุกคนได้
เขาเรียกอะไรเป็นแบบอย่าง นะคะ ครับ

นายธนพัฒน์วัยยี่สิบแปดปีที่เสียชีวิต
แต่ว่าได้ทำบุญกุศลอันยิ่งใหญ่บริจาคอวัยวะเนี่ยค่ะ
คุณแม่เล่าให้ฟังว่าตอนลูกชายมีชีวิตอยู่
เป็นคนสนุกสนานร่าเริงมองโลกในแง่ดี
แม่เชื่อว่ากุศลที่สร้างในครั้งนี้
จะช่วยส่งวิญญาณของลูกชายไปสู่สวรรค์ค่ะ